วัคซีน ส่วนการซ้อมของกลุ่มสองก็ยังไม่กำหนดนะครับโดยจะรอแผนจากนิชิโนะส่วนการทำงานของสมาคมแล้วก็ทีมชาติไทยจะพิจารณาตามสถานการณ์เบื้องต้นเนี่ยอาจจะไม่มีการฝึกซ้อมร่วมกันที่ประเทศไทยอีกแล้วแหละครับ